ข่าวแรกไปดูเหตุเรื่องของอาธิกรรมกันก่อน
คุณผู้ชมมีตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเข้าไปรวบรวมหลักฐาน
ไปขออนุมัติหมายจับคนร้ายนะฮะที่ไปกราดยิงถล่มใส่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับ
ที่อำเภอท่าฉางเสียชีวิตในรถกระบะ
เบื้องต้นก็พุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุมราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ในโรงเรียนวัดประตูใหญ่อำเภอท่าฉางเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
หลังเกิดเหตุคนร้ายบุกยิงนายวิรัติรักเดชอายุห้าสิบแปดปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลเสวียดเสียชีวิตในรถกระบะ
ก็ไปพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะแล้วก็ตามลำตัวหลายนัด
เจ้าหน้าที่ยังพบร่องรอยกระสุนที่กระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง

บริเวณส่วนรอบของตัวรถนั้นพบปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม รวม สิบเอ็ด ปลอก
ทั้งยังพบปืนขนาด สิบเอ็ด มม ของผู้ตายตกอยู่ในรถ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิรัตนั้นได้พาหลานชายไปปั่นจักรยานเล่นในโรงเรียน แล้วก็ติดเครื่องยนต์นั่งรออยู่ในรถ ต่อมาสักประมาณห้าโมงเย็นคุณผู้ชม มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปกระหน่ำยิงเลยครับ
พยายามจะชักปืนต่อสู้เองก็ตามแต่ว่าก็คนร้ายกระหน่ำยิงเข้าไปเยอะทีเดียวนะฮะ
เข้าจุดสำคัญทำให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นเสียชีวิตคาที่
ด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีมโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมสั่งให้ชุดสืบสวน
ร่วมกันสืบสวนหาคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างเร่งด่วน
เนื่องจากว่าพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายค่อนข้างจะอุกอาจ
แล้วก็ก่อเหตุในพื้นที่สาธารณะมีชุมชนใกล้เคียง
พร้อมทั้งสั่งให้สอบสวนญาติพี่น้องแล้วก็พยานแวดล้อม
เพื่อหาชนวนในการก่อเหตุสังหารในครั้งนี้
ล่าสุดครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีอภิชาติ
สั่งการให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐาน
ไปขอสารอนุมัติออกไหมจับผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย
ว่าจะเป็นมือปืนสังหารโหดนะครับ
ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้
เพราะว่าจะทำให้เสียรูปคดี
ส่วนสาเหตุก็มุ่งปมความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
พร้อมทั้งส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามล่ามือปืนรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดครับ